ใจจึงเลยเรื่องเนี้ยพอพูดมาอยู่เมื่อวานทั้งวันเนี้ย

เปิดจำหน่ายตั๋วครับ เขาจะเดินรอเนี่ยมายืนรอปอยมันก็เดินไปเดินมาเออนี่ย้อนหลังย้อนหลัง

เนี่ยเขาจะเขาจะไม่สบตาคนจำหน่ายตั๋วนะเขาจะหันไปที่อื่น

ปากช่องครับที่นี่สถานีปากช่อง ผู้โดยสาร
ของสมรสที่สถานีปากช่องนะครับขอ

จากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องนะครับ ขบวนรถจอด
เข้าต่อดาวสถานีกรุงเทพ หรือดอนเมือง Airport and Bangkok Station.

เต็มเต็มรถเต็ม

พี่โทรทำเรียนอะไรก็ได้พี่
ครับ

เอาไปโรงพักหน่อย
ขึ้นไป